คลิปนะคะวัยรุ่นย้ำว่าเป็นวัยรุ่นผู้หญิงนะ
สองกลุ่มนัดตบนัดตีกันหลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิและคำเห็นกันตั้งแต่ที่น้ำตกแล้วนะ
นัดกันเคลียร์กันที่บริเวณหน้าปั๊มแห่งหนึ่ง
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ
นี่เป็นคลิปคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
จุดนี้อยู่ที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบ้านห้วยชันตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ

กลุ่มผู้หญิงวัยรุ่นสองกลุ่มตบกันแต่ว่าคนที่ตบกันจริงเนี่ย
ลักษณะเคลียร์กันเนี่ยมีแค่สองคนเท่านั้นนะคะส่วนคนอื่นๆเนี่ยล้อมเอาไว้
ลักษณะมาเป็นเพื่อนเนี่ยนะคะ คลิปนี้ทั้งหมดแล้วน่าจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะคะ
และในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาตบตีกันแบบไม่ได้อายใครเลยไม่ได้เกรงกลัวตำรวจเลย
แล้วก็มีบางช่วงบางตอนจะเห็นว่าแม่ค้าจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยซึ่งมีผ้ากันเปื้อนสีแดงเนี่ย
เดินข้ามถนนนะคะพยายามจะเข้ามาห้ามปรามบางคนก็ร้องตะโกนห้ามปราม
แต่จากในคลิปจากในคลิปจะได้ยินเสียงนะคะคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
ไหนอะตำรวจอยู่ไหนลักษณะจะบอกว่าเดี๋ยวตำรวจเดี๋ยวเรียกตำรวจนะถ้าไม่สลายเนี่ยนะ
จากนี้นะคะมุมนี้มีอีกหนึ่งภาพด้วยนี่เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดหน่อยนะคะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ค่ะโห ทุบเข้าที่ใบหน้าค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
จากการดูแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เด็กผู้หญิงกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
น่าจะอยู่ในระดับมต้นเขาบอกว่าถามชาวบ้านแถวนั้นนะ
ชาวบ้านบอกว่ากลุ่มนี้น่าจะไปเที่ยวน้ำตกตาดโตนมา
เพราะมันเป็นช่วงวันหยุดยาวน่าจะเขม่นกันมา
ท้าทายกันมาตั้งแต่น้ำตกนั่นแหละแล้วมานัดเคลียร์กันที่จุดนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะตรวจสอบไปคือล่าสุดยังไม่มีฝ่ายไหนเลยนะ
ไปแจ้งความแต่ทำให้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยแชร์คลิปนี้ออกไป
แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะเป็นห่วงเยาวชนค่ะ
ไม่อยากให้มีเรื่องตบตีกันแบบนี้ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม
แน่นอนว่าถ้าพ่อแม่รู้และเห็นว่าลูกขอมาเที่ยวน้ำตก
และสุดท้ายเนี่ยกลับมาตบมาตีกันแบบนี้นะคะ
พ่อแม่ไม่สบายใจแน่นอนนะคะ